ที่บอกเอาไว้ว่าแหม่เด็กคนนี้เขาไปยืนอยู่กลางรางรถไฟ
เต้นด้วยนะเดี๋ยวจะมีคลิปคุณผู้ชมดูเต้นเสร็จในมือมีก้อนหินถืออยู่
คือพนักงานรถไฟเนี่ยเขาเห็นมันท่าไม่ดีก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็อยากจะเตือนให้ผู้ปกครองที่ต้องดูแลลูกหลานเนี่ยให้มันเป็นอุทาหรณ์แบบนี้
มันอันตรายจริงไปดูค่ะ
เต้นยั่วท้าทาย
รับทรงประทานสี่สิบหกขอ

ตบเลยป่ะอย่างเงี้ย

เขามองไม่เห็นเนี่ยเขามานะคะแล้วเป็นไปได้เลยนะ
อาจจะต้องโดนเฉียวหรือโดนชนได้นะ อันนี้เป็นคลิปนะคะ
เขาเอามาโพสต์เอาไว้ค่ะเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ข้อความระบุแบบนี้ว่าน้องมีความผิดปกติไหม
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องอบรมสั่งสอนกวดขันดูแลให้มาก
อันตรายถึงชีวิตม้าเหล็กนะไม่ใช่ปุ๋ยนุ่น
มายืนขวางกลางรางเต้นยั่วยวนเตรียมจะปลาหินใส่รถ
ชักหวูดก็ไม่ลงจากทาง อะ เขาก็บอกว่าหน้าตบจริงๆ
ประมาณนี้นะคะเอออย่ามาล้อเล่นกับความตาย
อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างโอ้โหคุณผู้ชม
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยทีเดียวนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ดูอันตรายมาก
ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปที่เจ้าของคลิปวิดีโอนี้
คุณชาวลิศทองแสนดีเป็นพนักงานรถจักรนะคะ
เขาบอกเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
โอ้โหอันนี้เป็นขบวนรถไฟเก้าหนึ่งศูนย์
กำลังออกจากสถานีกาญจนบุรีจะผ่านไปทางตัดถนนอู่ทอง
ใกล้กับตลาดเรสซิตี้ตอนนั้นเนี่ยรถก็กำลังเคลื่อนตัวมา
หันไปเห็นเด็กคนนี้แหละค่ะยืนเต้นอยู่ในมือยังถือก้อนหินอยู่ด้วย
ตอนนั้นคิดเลยว่าโอ้โหเดี๋ยวมันจะเป็นอันตราย
พยายามที่จะต้องหยุดขบวนรถแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้อย่างที่เห็นในคลิป
อยากจะเอามาขอให้ผู้ปกครองเนี่ยเตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ก็อยากจะฝากว่ามัน ไม่ใช่เรื่องสนุกหรือว่าไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับมันอันตรายมากอะครับถ้าเป็นขบวนรถที่ใช้ความเร็วสูงสุดแล้วเนี่ย แล้วถ้ามายืนอย่างเงี้ยแล้วไม่ลงเลยรถไฟใช้ระยะเบรก ก็ใช้ใช้ระยะเบรกที่ไกลอยู่เหมือนกันพอสมควรจะหยุดได้ แต่จังหวะเนี้ยน้องเขาโชคดีคือขบวนรถผมเพิ่งเคลื่อนออกได้ไป
มาณ ห้าหกร้อยเมตรครับ ความเร็วรถก็ยังไม่สูงมากครับแต่ถ้าความเร็วสูงมาก อาจจะหยุดขบวนรถไม่ทันน้องอาจเสียชีวิตได้มันอันตรายครับก็ฝากดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดหน่อยครับ ว่าอย่าปล่อยให้มาเล่นตามลำพังมันอันตราย เอออย่างที่บอกพฤติกรรมแบบนี้มันเสี่ยงอันตรายจริงๆนะแล้วมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนนะคะให้กับคนอื่นด้วยเพราะอะไรอะคือถ้ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรเนี่ยรถไฟอะเขาเกิดไปชนเด็ก
มันก็จะเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วกลายเป็นว่าขบวนรถไฟมันก็จะต้องหยุดถูกไหมคะหรือเกิดเหตุว่าเด็กเราก็ไม่รู้แหละว่าเขาเกิดไอหินที่อยู่ในมือจะปาขึ้นมาหรือเปล่า อีกแล้ว ถ้า คนที่อยู่ในรถได้รับอันตรายขึ้นมาจะทำยังไงมันก็จะเกิดการสูญเสียนะคะค่ะอืมใช่ มัน อันตราย ค่ะ
ฝากเตือนหน่อยไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ปกครองอะต้องดูแลอย่าให้น้องมาเล่นแบบนี้ดีกว่านะคะ
ต้องเรียกว่าเล่นพิเลนจริงแล้วก็ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ใช่